ส่วนที่จังหวัดตรังคุณผู้ชมสามีภรรยาคู่หนึ่งจริงแล้วสองฝ่ายเนี่ยเขาเคยมีครอบครัวมาก่อน
แล้วก็แยกทางกันแล้วก็มาอยู่กันอยู่กินกันจนมีลูกอืม
แต่ฝั่งผู้หญิงเหมือนว่าเขายังไปมาหาสู่กันกับสามีเก่าเขาอยู่
สามีปัจจุบันก็เลยหึงหวงคุณผู้ชมหึงหวงสุดท้ายยิงเมียตายต่อหน้าลูก
แล้วเอาลูกไปฝากญาติตัวเองหลบหนีไปนะฮะติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกันครับ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเที่ยงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา นางสาวออนอุมาสุรติศักดิ์อายุ สี่สิบสอง ปี
ถูกยิงเสียชีวิตคารถกระบะกลางสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ตำบลกลาเสอำเภอสีเกาจังหวัดตรัง
สภาพศพถูกยิงบริเวณคิ้วขวาหนึ่งนัดอยู่เบาะที่นั่งฝั่งคนขับที่เอ็นไปด้านหลัง
และมีเลือดอาบตามใบหน้ากระจกประตูฝั่งคนขับแตกทั้งบาน
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสมหมายมิตรสารอายุห้าสิบสี่ปีสามีของผู้เสียชีวิต
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป สอบสวนทราบว่าเมื่อสองวันก่อน
ผู้เสียชีวิตขับรถพาลูกสาววัยเก้าขวบมาเยี่ยมสามีที่สวนปามจุดเกิดเหตุ
กระทั่งเที่ยงวันดังกล่าวผู้เสียชีวิตกำลังพาลูกสาวกลับบ้าน
แต่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเพราะสามียังไม่ยอมให้กลับ
พร้อมนำอาวุธปืนออกมาข่มขู่จนเกิดการยื้อแย่งกัน
แล้วถูกสามีจ่อยิงเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาว
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะพาลูกสาวไปฝากไว้บ้านญาติแล้วหลบหนีไป
ชุดสืบสวนสพศิเกาลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และค้นขนำของนายสมหมายที่อยู่เชิงเขาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ที่สร้างเอาไว้หลับนอนระหว่างกรีดยางแต่ไม่พบอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
มีเพียงข้าวของเครื่องใช้และสุนัขที่ผู้ก่อเหตุเลี้ยงเอาไว้
จากการให้ปากคำของลูกสาวผู้เสียชีวิตระบุว่า
หลังผู้เป็นพ่อยิงแม่เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานยนต์พาตนเองไปฝากไว้ที่บ้านญาติ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ กิโลเมตร สอดคล้องกับภาพกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
ที่อยู่เยื้องกับบ้านญาติของคนก่อเหตุที่บันทึกเสียงระหว่างขี่รถจักรยานยนต์

ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ระแวกนั้นยอมรับว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
แต่ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุยิงกันเสียชีวิตในสวนปาม
ก็คิดว่าน่าจะเขาไล่โจรกันอะไรประมาณนี้

ก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงกันตาย
ก็มารู้อีกวันหนึ่งตำรวจมา

เกิดจากความหึงหวงและความขัดแย้งภายในครอบครัว
เนื่องจากนางสาวออนุมาผู้เสียชีวิต
เคยมีสามีมาแล้วและมีลูกด้วยกัน

จนทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
แต่ผู้เสียชีวิตตัดบัวยังเหลือใหญ่
เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านสามีเก่า

จนมีเรื่องต้องขึ้นโรงพักมาแล้วเมื่อสองเดือนก่อน
ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุยอมรับว่า
ลูกชายเป็นคนโมโหร้ายแต่เชื่อว่าปมก่อเหตุ

ตบน้องพัวที่บ้านพ่อกับแม่อยู่ เออ ถึงพ่อเป็นเรื่องไปแล้วก็ก็ไปบอกพัวว่าพี่น้องพ่อแม่รุมตีเขาคนเดียวไอ้เรื่องหึงหวงเนี่ยป้าคิดว่าไม่มี แต่ถ้าโบรายใจร้อนนั้นบางที่ก็มีเหมือนกันแต่น้อย
ขณะที่ป้าของผู้เสียชีวิตที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเล็ก
ให้ข้อมูลว่าหลานสาวแต่งงานกับสามี

จากนั้นก็ไม่เคยรับรู้เรื่องราวชีวิตของหลานสาว
รวมถึงไม่ทราบว่าไปมีสามีใหม่
ไม่มีไม่ถามไม่ไม่ไม่คุยอะไม่ไม่เคยเล่าอะ

ก็ไม่เคยเล่าอะไรสักอย่างก็เลยไม่รู้
ก็เพิ่งจะมารู้ว่าเด็กเก้าขวบเนี่ย
เป็นลูกของคนก่อเหตุ
ใช่ไหมก็ไม่รู้เพิ่งรู้ตอนออกข่าวนะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย ไม่เคยรู้ ไม่เคยบอก
แต่เราเข้าใจว่าเป็นลูกของสามี

อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ
เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย